ไปดูคลิปที่เพิ่งจะหลุดออกมาในโลกออนไลน์กันนะคะ
เป็นคลิปรุ่นพี่นับสิบคนเลยนะ
รุมทำร้ายทั้งตบทั้งเตะทั้งต่อยรุ่นน้องหนึ่งคน
แล้วก็สั่งให้ก้มกราบเท้าขอโทษ

คุณผู้ชมจะเห็นผู้ชาย
พูดอะไรสักอย่างแล้วก็เปิดฉากตบเข้าไปที่บ้องหู
ของรุ่นน้องที่นั่งคุกเข่าอยู่ที่พื้น
จากนั้นก็เกิดการตะลุมบอลแต่เป็นการตะลุมบอลแบบสิบรุมหนึ่งนะคะ
คือรุ่นพี่เนี่ยรวมกันแล้วนับสิบคนเนี่ยรุมรุ่นน้องเสื้อสีแดงคนนี้คนเดียว
เนี่ยค่ะสั่งให้ก้มกราบเท้า
พอเขาก้มลงไปยังไม่ทันถึงพื้นก็เตะเข้าไปที่หน้าเขา
ถีบทั้งเตะไม่หยุดเลยเนี่ยค่ะ
คลิปนี้เกิดขึ้นที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดลำปางนะคะ
ตรวจสอบไปเขาบอกว่ามันเป็นห้องเรียนชั้นสอง

เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบ ธันวาคมปีที่แล้วแล้วค่ะ
พอเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
ที่บ้านของน้องผู้เสียหายเสื้อสีแดงในคลิปเนี่ย

น้องอยู่มสองอายุสิบสี่ปีบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
มันเกิดขึ้นจริงปีที่แล้วแต่เขาไม่ได้บอกใครเลย
เพราะว่าหนึ่งก็ถูกรุ่นพี่ข่มขู่ไว้ด้วยว่าอย่าบอกใคร
สองกลัวว่าจะโดนกลับมาทำร้ายอีก
เขาบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยเขาไม่ได้มีเรื่องทะเลาะวิวาสบาดหมางอะไร
กับใครกับรุ่นพี่เลยนะแต่อยู่อยู่รุ่นพี่กลุ่มเนี้ย
ก็ลากเข้าไปในห้องเรียนแล้วก็ปิดประตูห้อง
แล้วในนั้นเนี่ยสิบสองคนนะคะมีทั้งมสองและมสาม
แล้วก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นในคลิปเนี่ยเหมือนพูดอะไรสักอย่าง
แล้วผู้ชายคนนั้นก็เปิดฉากตบเข้าบ้องหูเลย
แล้วหลังจากนั้นทุกคนในห้องก็เข้ามารุมทำร้ายเขา
เตะทั้งต่อยทั้งถีบหน้าทำทุกอย่าง
สุดท้ายบังคับให้กราบเท้าขอโทษ
แม้กระทั่งก้มกราบแล้วก็ยังไม่ยอมหยุด
เขาบอกว่าเขาจำได้เลยว่าเขาเจ็บที่หัวมาก
แล้วก็เจ็บที่ท้องด้วยเพราะว่าถูกรุมเตะและต่อย
แต่ก็ไม่กล้าเล่าให้ใครฟังจนกระทั่งคลิปนี้มันหลุดออกมา

มีเพื่อนด้วยรุ่นพี่ด้วยครับแล้วก็ตีเลยครับ
ตีเขาบังคับเรายังไงบ้าง

คนเขาทำร้ายเราหมดทั้งสิบสองคนเลยไหม

กี่คนครับที่ทำร้ายเรา
แปดเก้าคนครับให้ก้มกราบครับ
เพราะอะไรครับเขาถึงทำอย่างนั้น

มีเรื่องมีปัญหาอะไรกันมาก่อนไหม

เนี่ยค่ะคือไม่มีปัญหาอะไรกันมาก่อน

แต่สิบสองคนในห้องนั้นกับน้องคนเดียว
ทีนี้มันมีบางกระแสนะคะ
บอกว่าเขาพยายามจับใจความแล้วก็ฟังเสียงในคลิปเนี่ยเป็นภาษาเหนือ
มันมีคำพูดประโยคนึงของกลุ่มคนที่ทำร้ายน้อง

มึงทำเพื่อนกูเหรออย่าทำอีก

แต่เราก็ยังไม่รู้เบื้องลึกเบื้องหลังว่าเหตุการณ์จริงแล้วเนี่ยเกิดอะไรขึ้น
แต่ที่แน่ผู้ปกครองของน้องที่ถูกรุมทำร้ายเนี่ยนะคะ
พอเห็นเหตุการณ์เห็นคลิปที่เกิดขึ้น
บอกว่าตอนที่เห็นคลิปนะร้องไห้เลย

ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับหลานชายค่ะ
แจ้งความแล้วเรียบร้อยด้วยหลังจากที่เกิดเหตุนี้
แล้วก็บอกว่าให้เป็นไปตามเรื่องของกฎหมายก็แล้วกัน
เจอคู่กรณีแล้วด้วยหลังจากที่ไปแจ้งความ

แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังรู้สึกเสียใจอยู่ดี
เพราะว่าหลานชายเป็นคนขยันเป็นคนดี

หลายคนก็ให้ข้อมูลมาบอกว่า

น้องก็คือไม่ได้อยู่กับทั้งพ่อและแม่เลย
ทีนี้ผู้ปกครองและญาติของเด็กชายที่ถูกรุมทำร้ายเนี่ยนะคะ
อย่างที่บอกว่าแจ้งความที่สถานีตำรวจภูทรเกาะคา

คู่กรณีทั้งหมดรวมถึงผู้บริหารโรงเรียนเนี่ย

ตอนนี้ยังอยู่ระหว่างตกลงกันว่าจะเยียวยายังไงค่ะ

บอกว่าจะเยียวยาให้ผู้เสียหาย

แต่ทีนี้มันก็ยังมีเรื่องของคดีความนะ

กับจิตใจของเด็กที่ถูกรุมทำร้ายแบบนี้หรือเปล่า

ผู้บริหารของโรงเรียนต้องตอบให้ได้
ต้องดูแลความปลอดภัยของเด็กให้ได้นะครับ